คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้อย่างที่เราบอกกันไว้
ใครที่อยากจะสวยเป๊ะปังแบบดาราต้องฟังคนนี้ดีนะคะ

คือร้านร้านนี้นะเป็นร้านที่จะเปลี่ยนลุคของคุณ
ให้สวยเป๊ะปังเหมือนกับเหล่าดาราเซเลบิตี้ชื่อดัง
ต้องบอกว่าขึ้นชื่อว่าเป็นซุปตาคนดัง
เรื่องความเป๊ะปังเนี่ยต้องไม่เป็นสองรองใครนะจ๊ะ

ที่จะต้องสวยเนี๊ยบตั้งแต่หัวจะหลดเท้า
กลายเป็นเทรนด์ให้สาวน้อยสาวใหญ่
ไฟฝันอยากจะสวยเทียบชั้นซุปตา

ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยเป็นโอกาสของไอซ์อภิษดา
ในการเปิดร้านไปฟังเสียงสาวไอซ์กันหน่อย
ทุกชุดที่อยู่ในร้านเนี้ยไอเป็นคนเลือกเอง
ไอเป็นคนบอกว่าสามารถให้มาแขวนได้หรือไม่ได้

ต่อให้ไอ้วันนี้ไอ้ไม่ได้อยู่ดูแลเลือกชุดให้คุณเนี่ย
แต่ทุกชุดเนี่ยผ่านการเลือกของไอซ์มาแล้ว
เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยว่าคุณใส่ไปคุณต้องมีความโดดเด่น
เรื่องชุดราตรีออกงานเนี่ยมันสำคัญมากจริงๆ
เนี่ยคุณนอกจากจะได้แปลงโฉมเปลี่ยนลุคให้สวยในวันสำคัญของสาวๆแล้ว
เครื่องประดับต่างที่เห็นไม่ว่าจะเป็นสร้อยต่างหูกระเป๋ารองเท้า
ไอซ์เขาก็คัดสรรมาให้เลือกกันแบบจุใจ
เหล่าซุปตาระดับประเทศเคยสวมใส่มาแล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ของเราอ้ำพัชราภาค่ะ

ซึ่งก็เป็นแบรนด์ระดับโลกนะคะที่เอามาให้ได้เลือกในราคาที่คุณเอื้อมถึง
ราคาที่ไม่เกินพันว่าอย่างนั้นเถอะเรียกว่าคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราเนี่ย
ได้สวยเทียบชั้นนางเอกเบอร์หนึ่งของเมืองไทยก็คราวนี้แหละค่ะ
ชุดเพื่อนดารา นี่แยกมาตรงนี้แล้วนะคะ
อันนี้ของคุณปูปยาค่ะ

เห็นไหมงานปักของเขาก็แบบเต็มที่มาก
คือชุดพวกนี้นะ ถ้าไปสั่งตัดเองไงว่าแบบเกือบแสนนะเพราะว่าปักเยอะนะคะ
และนี้ค่ะ ชุดของ คุณอ้ำพัชราภา
แดงมากเลยนะคะ แล้วก็มีทั้งผ่าขึ้นมาสูง แล้วก็เป็นเกาะอก
อันนี้ก็จะบอกบอกได้ว่าถ้าคนอยากแบบมีความร้อนแรงในวันนี้
แบบว่าสวยพิฆาตอะไรเงี้ยก็ควรจะชุดนี้นะคะ
นี่ชุดของ คุณชมพู่อารยาค่ะ
ชมพู่อารยานะคะ ชุดนี้หางก็เป็นหางปลาแบบนี้นะคะ
ก็อันนี้เว้าหลังด้วยเว้าหลังด้วย
อันนี้ ชุดของคุณชมพู่ตอนนี้ราคาเท่าไหร่
ก็มีแพงสุดอยู่ที่ ห้าพัน บาทค่ะ
แพงสุดคือที่ ห้าพัน บาท เริ่มต้นที่ พันห้าร้อย บาท
ก็แบบ ห้าร้อย บาท
เนี่ยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะราคาตั้งแต่พันห้า
ไปจนถึง ห้าพัน บาทนะคะคุณผู้ชม
เป็นราคาที่เราเอื้อมถึงจับต้องได้

ตัวแม่ทั้งนั้นเลยนะที่ได้สวมใส่

ยังแถมทริคเล็กให้สาวทุกคนว่า
ไม่ผิดนะคะที่จะอยากจะสวยแบบซุปตา

เลือกชุดให้เหมาะสมกับกาลเทศะ
แล้วก็รูปร่างของตัวคุณเอง
จริงเรื่องของการละเทศะนี่สำคัญมากนะคะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าเราแต่งตัวสวยไป

แต่ว่าไปในสถานที่หรือว่าเวลาที่ไม่เหมาะสม

คือสิ่งสำคัญเคล็ดลับหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ย
สวยเป๊ะเทียบเท่าแบบฉบับซุปตาดาราในบ้าน

ค่ะอย่างแน่นอน คุณผู้ชมค่ะบันเทิงไทยรัฐวันนี้ลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับน้องมะลิ
คราวนี้น้องมะลิเขาเปลี่ยนจากสายแดนแล้ว
แต่ว่าจะมาในสายไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ